ช่วงนี้ไปดูที่ความคืบหน้ามีผู้ชายคนหนึ่งก็เพิ่งออกจากคุกมาในคดีไปทำอนาจารย์เด็กผู้ชาย
แต่ก็ยังไม่เข็ดนะฮะพอเมาแล้วก็อยากจะมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาอีกนะครับ
เห็นเด็กผู้ชายอายุแปดขวบเดินมาเอามีดไปจี้แล้วก็ทำการอนาจารย์นะฮะ
พอจับได้ก็บอกว่าเวลาเขาเมาเขาชอบมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วก็กระเทยครับ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีจับกลุ่มนายนรงอินทปัตย์หรือว่าจ่อยอายุสามสิบสามปี
นี่ฮะเสื้อแดงนี่แหละครับเป็นชาวอุดร
เป็นผู้ต้องหาใช้มีดจี้คอบังคับแล้วก็ไปกระทำอนาจารย์เด็กชายวัยแปดขวบ
ริมครองห้วยหมากแข้งข้างวัดบ้านจิกเทศบาลเมืองนครอุดรธานีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาแต่ว่าโชคดีขณะที่เกิดเหตุ
มีพระเนี่ยได้ยินเสียงเด็กผู้ชายร้องขอความช่วยเหลือพระก็เลยปีนกำแพงไปดู
แล้วก็ช่วยให้รอดมาได้อย่างหุดหวิดส่วนผู้ก่อเหตุคือนายนรงนั้นจังหวะนั้นก็หลบหนีไป
ตำรวจก็ตามรวบตัวได้ไปนอนเมาอยู่ครับรอขึ้นรถไฟจะไปขอนแก่น
ในสาราบริเวณศาลปู่เจ้าย่าสารเจ้าปู่ย่านะฮะถนนนิตโยเขตเทศบาลนครอุดรธานี
จับได้พร้อมกับของกลางก็เป็นมีดพับหนึ่งเล่มเสื้อที่ใส่วันก่อเหตุ
แล้วก็ตรวจรถไฟหนึ่งใบจะไปที่ขอนแก่นตำรวจก็คุมตัวมาที่โรงพัก
ทีนี้ผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพก่อเหตุจริงเพราะว่าเมาเวลา
เมานั้นก็จะมีอารมณ์ทางเพศแล้วปกติเนี่ยทำอาชีพเป็นรับจ้างทั่วไป
เก็บของเก่าขายด้วยนะฮะพอคุณพ่อเสียชีวิต
คุณแม่ก็ไปรับจ้างตัดอ้อยที่เพชรชบุรีตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับญาติ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เคยถูกตำรวจอุดรจับกุมในข้อหากระทำอนาจาร
เด็กชายอายุไม่เกินสิบห้าปีมาแล้วในตอนนั้นติดคุกไปห้าปี
พ้นโทษมาปีห้าศูนย์แต่ตัวเขาเองเนี่ยมีรสนิยมทางเพศคือชอบผู้ชาย
ชอบเด็กผู้ชายชอบมีอะไรกับผู้ชายนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุก็ดื่มเหล้าจนมีอาการเมาแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นมา
ขณะเดินผ่านวัดบ้านจิกไปพบเด็กชายคนนี้อายุแปดขวบเดินกินขนมมาคนเดียว
แล้วพอเห็นปุ๊บก็เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาก็เข้าไปพูดคุยตีสนิทกันไป
เอาเงินไหมเดี๋ยวให้ยี่สิบบาทไปกับพี่ไหมอะไรแบบนี้
พอเด็กไม่เอาเด็กบอกว่าไม่ชอบเล่นเกมคือให้เงินแลกการไปเล่นเกม
บอกว่าไม่ชอบเล่นเกมแล้วเด็กก็เดินไป
แล้วก็พยายามเดินตามเด็กไปพอปลอดคนก็อาศัยจังหวะ
ให้น้องเนี่ยเดินตามไปไปถึงริมคลองห้วยหมาแข้ง
กำแพงรั้วของวัดเป็นป่าลกหน่อย
ไม่มีคนก็พยายามกระทำอนาจารย์คือจะสำเร็จความไคร้
แล้วก็จะมีอะไรกับเด็กข้างหลังนะฮะจนไม่สำเร็จเด็กก็ร้องแล้วก็ดิ้นด้วยความเจ็บปวด
มีพระที่เขาได้ยินเสียงก็เลยปีนกำแพงขึ้นมาดู
แล้วก็เห็นคนร้ายกำลังก่อเหตุกับเด็กก็เลยตะโกน
พี่จะพยายามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุแต่ผู้ก่อเหตุนั้นก็หลบหนีไป
สุดท้ายตำรวจก็เลยตามจับกลุ่มได้แล้วก็แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กชายอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเข้าคุกอีกหนึ่งรอบในข้อหาเดียวกันเมื่อหลายปีก่อน